คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ออกมาบอกว่ามีการคืนคืนพัดยกสมณศักดิ์
แล้วก็คือในเรื่องของสัญญาบัตรของพระทัตตชีโวและพระธรรมชโย
ให้กับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

รักษาการผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็เดินทางไปรับคืนที่ทางประตูเจ็ดของวัดพระธรรมกายเลยค่ะ
นายสุเทพผู้รัตนโอภารักษาราชการแทนผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี
เป็นผู้แทนรับมอบสัญญบัตรพัดยศพระเทพยานมหาหมุนี
ก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของทางราชการทุกประการ

พระวิเทศภาวนาจารย์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

นายบุญเชิดกิติธรางกูลผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม
บอกว่าสัญญาบัตรพัดยศจะดำเนินการส่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ซึ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายถือเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ
จะมีการส่งคืนพัดยศชั้นเทพพร้อมสัญญาบัตรทั้งสามชั้น
ขณะที่พระทัตตชีโวได้ส่งคืนพัดยศชั้นราชพร้อมสัญญบัตรเช่นเดียวกันค่ะ
ท่านรับเข้ารับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศเนี่ย
เมื่อท่านเป็นชั้นสูงขึ้นจะส่งคืนชั้นที่ต่ำกว่า

ท่านเป็นชั้นราชท่านก็ส่งคืนชั้นสามัญนะครับ
แต่ว่าสัญญาบัตรไม่ต้องส่งคืนแต่ในวันนี้เมื่อท่านถูกถอดถอน
ก็ต้องส่งคืนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสัญญบัตรและก็พัดยศนะครับ
เพราะว่าสัญญาบัตรจะมีพระปรมาภิไธยอยู่
สำหรับพัดยศสมณศักดิ์ประจำตำแหน่งที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
จะมีรูปลักษณะและสีแตกต่างกันไปตามลำดับชั้นนั้นๆนะคะ
ซึ่งความหมายของพัดยศคือพัดเกียรติยศ
อันเป็นเครื่องราชศักระอย่างหนึ่งที่พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น
เพื่อพระราชทานแก่พระพิสุขผู้มีฐานันดรในคณะสงฆ์
เป็นการประกาศเกียรติคุณเพิ่มขวัญและกำลังใจ
แก่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามอย่างโบราณราชประเพณี
ซึ่งพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ได้พัดยศสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นเทพ
ส่วนของพระราชภาวนาจารย์หรือพระทัตตชีโว
พัดยศสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราช
ส่วนความคืบหน้าหนังสือเสนอให้ใช้กฎมหาเถรสมาคม
ฉบับ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการให้พระภิกษุสลักสมณเพศ
กับพระธรรมชโยนั้นผู้อำนวยการพศยืนยันว่า
เจ้าคณะใหญ่หนกลางส่งหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี

ครั้งที่หนึ่งเรื่องข้อมูลทางคดีและข้อกล่าวหาหลัก
เกี่ยวกับการกระทำความผิดของพระธรรมชโย

พระธรรมกายได้รับเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนครั้งที่สอง เรื่องขอเสนอกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น
ได้ส่งถึงเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีแล้วเช่นกัน
หลังจากนี้จะส่งต่อไปยังเจ้าคณะตำบลและรักษาการเจ้าอาวาสต่อไปค่ะ